วันนี้ผู้สื่อข่าวเจอพรรคไหนก็แล้วแต่ก็จะต้องถามนะคะ เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลว่าได้รับเทียบเชิญหรือยังมีการพูดคุยกันหรือยัง ฮะอืม ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะคะ แต่ละพรรคแต่ละพรรคตอนนี้เนี่ยในขั้วขั้วเดิมเนี่ยนะคะก็มีการเตรียมตัวแต่งตัวเตรียมรับเทียบเชิญจากพรรคเพื่อไทยกันยังไงบ้างนะคะ ไปเริ่มกันที่รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณธนกรวังคุณวังบุญคงชนะ ซึ่งเนี่ยค่ะวันนี้ก็อยู่ที่ทำเนียบผู้สื่อข่าวก็ได้ถามนะคะว่าได้รับเชิญจากพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมรัฐบาลหรือยัง ซึ่งก็ได้คำตอบบอกไม่ได้ร่วมอยู่ในวงเจร
แต่เท่าที่ทราบยังไม่มีการเชิญมา
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีการประชุมพักช่วงเย็น
เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็คงจะได้คุยกันในพักนะคะ
ซึ่งคุณธนกรบอกว่าส่วนตัวมองว่า
หากจะเข้าร่วมรัฐบาลก็ควรไปในนามพัก
แต่ถ้ามีสมาชิกคิดต่างเป็นอย่างอื่น

ในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี
และไม่ควรใช้วาธกรรมมีเราไม่มีลุง

หรือเป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาล
เพราะทุกพักสามารถพูดคุยกันได้
หากมีนโยบายหรือแนวทางที่ตรงกัน
คือวันนี้เรื่องสองลุงก็ยังมีอยู่อีกนะครับ

ดูแล้วกันว่าว่าที่ผมพูดนี่มันจริงหรือเปล่านะครับ
ถ้าฟังอย่างนี้ก็เหมือนกับเปิดทาง
เปิดทางนะคะไปดูคุณจุรินกันบ้างค่ะ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์รอรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะ
ก็บอกยังไม่ได้รับการติดต่อจากเพื่อไทยให้เข้าร่วมรัฐบาล
และถ้าหากต้องตัดสินใจก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการบริหารพรรค
ที่จะประชุมร่วมกับสสเพื่อหาข้อสรุป
แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเพราะยังไม่มีสัญญาณใดนะคะ
ก็ยอมรับค่ะว่าในพักประชาธิปัตย์เนี่ยยังมีความเห็นเป็นสองทาง
แล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นในทิศทางที่ตัวเองคิดว่าดีสำหรับพักและประเทศ
แต่สุดท้ายก็ต้องได้ข้อยุติจากมติพรรคค่ะ
อันนี้คือส่วนของประชาธิปัตย์เดี๋ยวเขาก็คงต้องไปคุยกันก่อน
เพราะว่าก็ยังมีสองแนวอยู่นะคะสำหรับประชาธิปัตย์
ชาติไทยพัฒนาบ้างค่ะคุณผู้ชม
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพักนะคะก็บอกว่า
ต้องรอสัญญาณจากพรรคเพื่อไทยว่าจะส่งเทียบเชิญไปร่วมรัฐบาลหรือไม่
ตนเองเนี่ยพร้อมจะพูดคุย ซึ่งที่ผ่าน มาก็ คุยกัน ในระดับหนึ่งสิ่งที่เราได้เคย พูดไว้เมื่อตอนวันที่
และก่อนจะโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปก็จะต้องพูดคุยกันอีกนะคะ
ย้ำว่าเรื่องของรายละเอียดเนี่ยก็ต้องรอพรรคเพื่อไทยติดต่อมาก่อน
ยืนยันว่าไม่มีการเรียกร้องเพื่อต่อรองกระทรวง
เพราะว่าต้องการให้รัฐบาลมีความเข้มแข็ง
เรื่องกระทรวงค่อยไปว่ากันนะคะ
ส่วนคุณสมบัติของนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
เชื่อว่าเมื่อเพื่อไทยเสนอชื่อต่อรัฐสภา
ก็คงจะได้พิจารณาคุณสมบัติมาอย่างเพียบพร้อมแล้วค่ะ
ชาติไทยพัฒนาเราได้มาสิบเสียงนะครับ
คงจะพูดคุยกันเราใช้เหตุผลและหลักการคุยกัน
เราคงจะไม่ไปเรียกว่าเรียกร้อง

เราต้องทำให้รัฐบาลมีความเข้มแข็ง

จากนี้ไปสภาพเศรษฐกิจและอีกหลายมิติของประเทศไทยนั้น
ดังนั้นการทำงานในรูปแบบของรัฐบาลที่มีความเข้มแข็งนั้น
เรื่องการต่อรองกระทรวงนั้นเราคงไปว่ากันทีหลัง
ชาติไทยพัฒนาก็เป็นพักหนึ่งที่ไปดื่มช็อกมิ้นท์ด้วย

นักข่าวพยายามถามความชัดเจนนะคะจากทางชาติไทยพัฒนา
มีคีย์แมนคนสำคัญอีกคนนึงค่ะ
ก็คือคุณประพัทธ์โพธสุทนเลขาธิการพัก
เพราะว่านี่ค่ะก็มีสัญญาณไปถามคุณประพัฒน์

คนในต่างประเทศที่คุณประพัทธ์เดินทางไปพบเนี่ย

แต่ว่านู่นชี้มือขึ้นไปบนฟ้าค่ะแล้วบอกว่า
เมฆหมอกมันเยอะสัญญาณยังมาไม่ถึงค่ะ

หรือยังไงคะนะคะนักข่าวก็ถามอีกว่าคุณประพัทธ์เนี่ย
เป็นเพื่อนสนิทกับคุณทักษิณยังไม่มีสัญญาณมาเลยหรือ
คุณประพัทธ์ก็บอกว่าตั้งเขาอยู่นะคะ
ถามอีกว่าเอาแล้วได้รับการติดต่อจากคุณทักษิณแล้วใช่หรือไม่
คุณประพัทธ์คราวนี้ยกมือปฏิเสธค่ะ
ปฏิเสธไม่ตอบแล้วก็เดินเข้าห้องประชุมคอรมอไปเลยค่ะ